ซึ่งอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ

ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายนะคะ

พบว่าได้มาอย่างไม่ถูกต้อง
ก็จะต้องมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ค่ะ
นายพุทธิพัฒน์เลิศชวศิษย์อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เขตพื้นที่นิคมสร้างตนเอง
ระบุนะคะว่าจากการตรวจสอบพิกัด
พบว่าพื้นที่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย

อยู่ในเขตพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคอง
จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ ไร่
ประกอบไปด้วยเอกสารสิทธิ์ ยี่สิบ แปลง
แยกเป็นเอกสารสิทธิ์ประเภทโฉนด สาม แปลง
นสสามก สิบแปลง

ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินนครราชศรีมาค่ะ

ได้มีการข้อสั่งการให้นิคมสร้างตนเองลำตะคอง
ประสานความร่วมมือกับเจ้าพนักงานที่ดิน
สาขาปากช่องเข้าไปตรวจสอบในประเด็นต่างนะคะ
ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ตรวจสอบการได้มาของเอกสารสิทธิ์
ทั้งโฉนดและนสสามกทุกฉบับค่ะ
ว่าได้มาอย่างไรได้มาเมื่อไหร่
เพราะจะมีผลสืบเนื่องในเรื่องของอำนาจการจำหน่ายจ่ายโอน
และวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์ในที่ดิน
ถ้าพบว่าได้มาโดยไม่ถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอน
ก็มีอำนาจในการเพิกถอนหนังสือแสดงการทำประโยชน์ที่ดินได้นะคะ
ให้สำรวจตรวจสอบว่าที่ดินทั้ง สี่ร้อยแปดสิบ ไร่นั้น
ปัจจุบันอยู่ภายใต้ชื่อขององค์กรหน่วยงานหรือบุคคลใด
และได้รับเอกสารสิทธิ์ทั้ง ยี่สิบ แปลงนี้โดยผ่านกระบวนการใด
ให้ตรวจสอบกับหน่วยงานอื่นในท้องถิ่น
ทางวัดพระธรรมกายได้เคยมีการขออนุญาตดำเนินการใช้ประโยชน์ที่ดินนี้
ในส่วนของกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่
เช่น การขออนุญาตก่อสร้างอาคารเป็นต้น
เนื่องจากจะมีผลต่อการรื้อถอนต่อไปนะคะ
ถ้าหากเป็นการก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบให้เสร็จสิ้น
ภายในหนึ่งสัปดาห์ถึงจะสามารถสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ทราบได้อีกครั้ง
ด้านพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ได้พูดถึงกรณีที่วัดพระธรรมกาย
เปิดสาขาที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะคะ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง

แต่หากเป็นเรื่องกิจกรรมทางสงฆ์ที่สามารถไปเปิดสาขาที่อื่นได้
ก็เป็นเรื่องปกติที่ดำเนินการได้อยู่แล้วค่ะ